วาก็เดินตามคนเลี้ยงวัวไปซึ่งมันเป็นซอยไม่ไม่ใหญ่มากค่ะ
ฝั่งซ้ายมือของวามันจะเป็นปั๊มน้ำมันล้าง
แล้วแฟนเราก็บอกบ้าใครเข้าไปซอยนั้นกันซอยนั้นน่ะมันผีดุนะ
พระอาจารย์ก็เลยเดินเข้าไปในตรอกจะมีบ้านอยู่หลังนึงเป็นบ้านทึบๆเลย
ไม่มีหน้าต่างแล้วก็มีประตูอยู่กำลังจะเปิดประตูเข้าไป
ดูว่าในบ้านหลังเนี้ยมันมีอะไรครับก็พอดีกับมีมือมือนึงอะค่ะ

แต่ก่อนที่คืนนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญ

ทุกเรื่องที่คุณผู้ชมจะได้รับฟังในต่อไปนี้

และที่สำคัญอยากให้ทุกท่านนั้น
ได้รับฟังในทิศทางของความบันเทิงซะมากกว่าครับ
แน่นอนว่าก่อนที่เราจะไปพูดคุยกับแขกรับเชิญ
เราจะต้องมีการป้องกันกันก่อนนะฮะ

เพื่อเป็นการเซฟตัวเองและคนรอบข้างของเราครับ
และตอนนี้นักเล่านั่งอยู่กับผมเป็นที่เรียบร้อยครับ

ปกติเราคุยกันผ่านทางโทรศัพท์

วันนี้เนี่ยคุณวามาพร้อมกับเรื่องของ

ความลับของผีบ้าค่ะความลับของผีบ้า

เรื่องนี้เกิดขึ้นสักสามสิบกว่าปีที่แล้วนะคะ
เป็นเรื่องที่แฟนวาเล่าให้วาฟังอีกทีหนึ่ง

ต้องย้อนกลับไปเมื่อปีพศ
เป็นจุดเริ่มต้นที่วาได้ยินเรื่องนี้

แล้วก็ต้องไปจังหวัดทางภาคอีสาน

แล้วก็บ้านวาขออนุญาตเรียกว่าพ่อปู่แม่ย่าแล้วกันนะคะ
บ้านของพ่อปู่เนี่ยเขาจะอยู่ใกล้กับตลาด
ห่างจากตลาดประมาณห้ากิโล
แล้วก็ด้วยความที่วาเนี่ยเป็นคนที่ทานอาหารพื้นเมือง

วาก็เลยจะต้องไปตลาดในตอนเช้าเพื่อจะไปหาอะไรทาน
ทีนี้ด้วยความที่ถ้าเราเป็นสะพ้ายเพิ่งเข้าไปใหม่
การที่เราจะเปิดประตูแล้วเอารถออกมันก็จะดูกระไรเลย
หรือว่าเราจะไปเอามอเตอร์ไซค์ของเขามันก็จะดูไม่ดี

เขาจะมีคนเลี้ยงวัวพาวัวไปกินย่านะคะ
เราก็เดินออกจากบ้านไปถึงถนนใหญ่

ซึ่งมันเป็นซอยไม่ใหญ่มากค่ะ
กว้างประมาณเมตรหนึ่งแล้วก็เป็นดินลูกรัง
วาก็เดินตามคนเลี้ยงวัวเข้าไปค่ะ

ซึ่งเราสามารถจะมองเห็นในปลายทางว่ามันเป็นถนนอีกเส้นหนึ่ง

ใช่แล้วความคิดวาก็คือถนนเส้นนั้นน่ะมันจะต้อง
มีมันจะต้องเป็นถนนของหน้าตลาด

ฝั่งซ้ายมือของวามันจะเป็นปั๊มน้ำมันล้าง

มันจะมีที่พักของพนักงาน
แล้วก็จะมีบ้านของเจ้าของค่ะ
ส่วนขวามือก็จะเป็นทุ่งนาเป็นเป็นหนองเป็นบึง
แล้วก็จะมีคนที่วาเดินตามเขา
แล้วเขาเลี้ยงวัวเขาก็ไปทางนั้น

ประมาณว่าคนแปลกหน้านะคะ

พอวาผ่านซอยนั้นไป

ซึ่งมันก็ ประมาณสักเกือบเกือบจะสองกิโลได้นะคะครับ
เราก็ไปซื้อของอะไรเสร็จแล้วก็กลับเส้นทางเดิม
วาก็ค่อนข้างแปลกใจว่าไม่มีใครเดินสวนกับวาเลย

วาก็เลยบอกว่าวาก็เดินไป
แล้วแฟนเราก็บอกว่าเอ้ามันไกลนะห้ากิโลทำไมไม่เอารถออก

วาไปเจอทางรัฐมาแล้ววาก็ไปเส้นทางนี้แหละ
แฟนบอกเขาตกใจเขาบอกว่าทางไหน
เราก็เลยบอกว่าทางปั๊มน้ำมันที่มันผ่านปั๊มน้ำมันล้างอะ
ในซอยที่มันมีปั๊มน้ำมันร้างอยู่ นั่นแหละค่ะ
แล้วแฟนเราก็บอกบ้าใครเข้าไปซอยนั้นกัน

แฟนวาก็เลยเล่าให้ฟังว่าไอ้ปั๊มน้ำมันที่เห็นปั๊มน้ำมันล้างเนี่ย
มันเป็นปั๊มน้ำมันของผู้มีอิทธิพลคนหนึ่ง
แล้วก็เขาเนี่ยโดนวิสามันโดยตำรวจ
เขาแล้วก็ลูกน้องโดนวิสามันโดยตำรวจทั้งหมด

จะมาสืบทอดต่อมันก็เลยกลายเป็นล้าง ก็เนี่ยเป็นเหตุการณ์แรกที่ที่วาได้ยินมานะคะ ใช่พอครั้งที่สองเนี่ยก็ห่างจากกันสักประมาณสองสามวัน อันนั้นคือได้รับข้อมูลมาแบบนั้น ครับ
ก็ขับรถไปต่างอำเภอไปเที่ยวเขื่อนเขื่อนหนึ่ง
ซึ่งมีข้อผิดพลาดกันสมัยก่อนนะคะ

มันเคยเป็นที่ดินของผู้มีอิทธิพลในอำเภอเขามาก่อน

เขาจะทำธุรกิจเกี่ยวกับค้าประเวณี
แล้วเขาก็จะเอาคนจากประเทศเพื่อนบ้านนะคะ
ประเทศเพื่อนบ้านมาแล้วก็มาค้าประเวณีที่นี่
แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครที่ขัดขืนหนี
เขาก็จะเอามาเผานั่งยานที่ที่ตรงนี้แหละ

ชาวบ้านเขาก็จะเห็นว่ามีผู้หญิงแก้ผ้าค่ะ

พอเขาจอดรถผู้หญิงคนก็หายไป
หรือว่าบางทีก็มีคนที่มัน

แล้วพอเขาหันไปอีกทีนึง

อันนี้ก็เป็นเรื่องเล่าที่แฟนเล่าแฟนวาเล่าให้ฟัง ครับ

แล้วก็ในหนังเนี่ยเขาบอกว่าประมาณแบบ

ตอนสมัยเขาเด็กอะแถวบ้านเขาอะ

บ้าตั้งแต่ตอนเขาอยู่ปสองยันเขาอยู่ปห้าเลย

เรื่องที่เขาเจอผีตอนเขาเด็ก

พอเขาเล่าให้ฟังมันก็มาประมวลกับเหตุการณ์ที่วาเจอ

อันนี้คือหมายถึงว่าเป็นการปูเหตุการณ์

สมัยนั้นพ่อปู่เขาจะขายอาหารตามสั่ง

ก็จะมาช่วยปู่ในการเข็นรถไปที่ตลาด
ตลาดนั้นก็คือตลาดที่วาไปซื้อกับข้าว อืม

เส้นทางที่ที่วาเห็นว่าเป็นทางลัด

น้ำมันนั้นเป็นของผู้มีอิทธิพลคนหนึ่ง

เสียแป๊ะก็จะทำธุรกิจสีเทาค่ะ

อันนี้เป็นเรื่องเล่าที่เขาเล่ากันมานะคะ
ส่วนปู่เนี่ยเขาก็จะมีน้องชายเป็นตำรวจ

ทีนี้เท้าจันทร์เขามาช่วยปู่ในการขายของ
เขาบอกว่านอกจากเขาจะมาหางานทำที่เมืองไทย

เนื่องจากว่าพี่สาวเขาก็มีแฟน
แล้วก็แฟนเขาเป็นคนที่อำเภอนี่แหละ
แล้วก็ชวนกันมาทำงานที่อำเภอนี้

เสร็จแล้วเขาก็เลยมาอำเภอนี้
เพื่อที่ว่าเผื่อว่าจะได้เจอพี่สาว
ก็อยู่กับปู่เนี่ยประมาณสักพักหนึ่งอะนะคะ
ทีนี้เวลาที่ปู่เข็นรถไปขายโต้รุ่ง

ระหว่างทางมันจะมีผีบ้าอยู่คนหนึ่ง

ใบ้เนี่ยเขาก็จะนอนเกือกนอนกิ้งอยู่ข้างทางนี่แหละค่ะ
แล้วปู่เนี่ยเขาก็จะทำข้าวผัด
หรือไม่ก็เป็นอาหารอะไรสักอย่างหนึ่งใส่ห่อเอาไว้
เผื่อไว้ให้กับไอ้ใบ้เวลาที่เข็นรถกลับมา

จนกระทั่งผ่านมาสักระยะหนึ่ง
เท้าจันเนี่ยเขาก็ไปเห็นแฟนของพี่สาว
ว่าเป็นลูกน้องของเสียแป๊ะอยู่ในปั๊มน้ำมันนี่แหละ

แฟนของพี่สาวก็ไม่รู้จัก

แล้วก็ไม่รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับพี่สาวเลย

ถ้าเกิดว่าไม่อยากเจ็บตัวหรือว่าไม่อยากหายไปอะไรอย่างนี้นะคะ
เพราะว่าคนสมัยก่อนที่เข้ามาทำงานในเมืองไทย

แล้วถ้าเกิดว่าหายไปก็คือหายสับสนไปเลย

เท้าจันก็เลยสงสัยก็เลยมาเล่าให้ปู่ฟัง
ปู่ก็เลยบอกว่าให้อย่าไปยุ่งกับเขา

แล้วถ้าเกิดมีขัดใจอะไรขึ้นมาเนี่ยมันจะอันตราย

การสาบสูญไปเนี่ยมันง่ายมาก
เท้าจันก็เลยไม่ได้ติดตามกับแฟนของพี่สาวคนนี้
ผ่านไปสักพักหนึ่งวันหนึ่ง
ระหว่างที่เท้าจันเข็นรถกับปู่เพื่อที่จะกลับบ้านนะคะ
ก็เห็นในปั๊มน้ำมันเนี่ยมันจะมีตรอกอยู่ตรอกหนึ่ง

เป็นบ้านทึบเลยไม่มีหน้าต่างแล้วก็มีประตูอยู่
แล้วก็เท้าจันก็เข็นรถมาเนี่ยเห็นเหมือนว่ามีพี่สาวอะค่ะ
ยืนรับล่ออยู่ที่ตรงตรอกนั้นนะคะ
แล้วก็ค่อยเดินเข้าไปในบ้านหลังนั้น
จันก็สงสัยก็เลยจะตามไปดู

เท้าจันก็แอบออกมา ออกมาคนเดียว

ข้องใจว่า ตรอกนั้นน่ะน่าจะมีพี่สาวตัวเองอยู่

เพราะเห็นพี่สาวตัวเองเดินเข้าเดินออกอยู่ตรงนั้นนะคะ

จะมีลูกน้องของเสียแป๊ะเนี่ยเฝ้าอยู่

กำลังจะเปิดประตูเข้าไปดูว่าในบ้านหลังนี้มันมีอะไร
ก็พอดีกับมีมือมือหนึ่งอะค่ะมาปิดปากเท้าจันไว้

จันก็เลยคิดว่าตัวเองเนี่ยน่าจะโดนลูกน้องเสียแป้จับตัวได้

อยู่มือนั้นเขาก็ปล่อยเท้าจันออก
พอเท้าจันหันหน้ามาดูก็กลายเป็นไอ้ใบ้
ใบ้ก็ไล่เท้าจันทร์กลับบ้าน
แล้วตัวเองก็กลับไปนอนกิ้งเหมือนเดิม
กิ้งอยู่ตรงข้างกับปั๊มน้ำมันเหมือนเดิม

ตอนเช้านะคะก็มาเล่าให้ปู่ฟังว่า

ว่าเขาแอบไปดูว่าตรอกนั้นน่ะ

ข้าก็บอกเองแล้วข้าเตือนเองแล้วว่าอย่าไปทำแบบนั้น

ใบ้เนี่ยน่าจะไม่ได้บ้าจริง

เพราะฉะนั้นเหตุการณ์มันก็ผ่านไปค่ะ

เท้าจันก็ไปเจอพี่สาวตัวเองอีก

เท้าจันก็เลยแอบไปที่ตรอกนั้น

พอเปิดประตูถึงได้เห็นว่าในบ้านหลังนั้นอะ
มีผู้หญิงรุ่นราวคราวเดียวกับเท้าจันนี่แหละค่ะ

เก็บผู้หญิงลาวไว้สำหรับค้าประเวณี

เท้าจันก็เลยปิดประตูหนี

ก็ค่าเตือนเองแล้วใช่ไหมว่าไม่ให้ไป

ไปเยี่ยมญาติที่ต่างที่ประเทศเขาอะค่ะ

เป็นคนต้องเข็นรถไปโต้รุ่งแทน
แฟนวาก็เข็นรถไปประมาณสักสองสามวัน
แล้วก็จะเป็นคนที่จะต้องเอาอาหาร

เก็บงูเก็บกิ้งกือ
เก็บตะขาบอะไรอย่างนี้แอบไว้

ระหว่างที่เก็บเข็นรถมาที่บ้านนะคะ
ก็เห็นเท้าจันยืนอยู่ตรงรั้วบ้าน

ให้เข็นรถเข้าไปในบ้าน
ส่วนตัวแกก็ยืนคุยกับเท้าจันทร์

แต่เห็นปู่ยืนอยู่คนเดียว
สักพักหนึ่งก็เหมือนตบลมอะค่ะตบตบ

ตบที่ประมาณประมาณช่วงช่วงคอ
ไล่ลมแล้วก็เดินเข้ามาในบ้าน อืม

ปู่ก็ ออกมาเห็นแม่ย่าเขากำลังใส่บาตร
เข้าไปในครัวก็ไปผัดผักบุ้ง

ย่าก็แบบมองหน้าปู่ประมาณว่าตกใจ
แล้วปู่ก็ยักหน้าย่าเขาก็ยักหน้า

แต่เขาเหมือนเขารู้กันว่ามันแปลว่าอะไรนะ
แฟนวาเขาก็มองแบบงงว่า

ระหว่างที่ปู่จะไปขายของเนี่ยนะคะ

ปู่บอกว่าวันนี้ไม่ขาย

แล้วก็เดินออกมาที่ดูที่หน้าบ้านว่า

ก็ฟังเสียงประทัดเนี่ยประมาณสักเกือบ

แล้วก็ไม่รู้ว่ามีคนตายแค่ไหน

เพื่อที่จะไปขายที่โต้รุ่ง
ลูกค้าที่เข้ามาซื้อของกับปู่อะค่ะ

เมื่อคืนนี้เขาจับตายเสียแป๊ะ
แล้วก็เสียแป๊ะเนี่ยโดนยิงตายค่ะที่เลย
แล้วก็ลูกน้องก็โดนยิงตายตั้งหลายคน

แล้วเสียแป๊ะเนี่ยโดนเก็บมาหลายรอบแล้ว
ทำไมถึงมาสิ้นชื่อเอารอบนี้

ตำรวจเนี่ยเขารู้ว่าเสียแป้งมีของดี

ซึ่งช่วงนั้นมันก็คือช่วงที่เสียแป๊ะอาบน้ำ
ก็จะเอาของดีไปห้อยไว้

ทีนี้เสียแป๊เขาก็ประมาณว่าขัดขืนนะคะ

ครับ ทั้งเสียแปะแล้วก็ลูกน้อง
ส่วนไอ้ของดีนั้นน่ะก็ไม่รู้ว่าใครหยิบไป

ไม่ทราบว่ามันไปอยู่ที่ที่ใคร

จนกระทั่งน้องของปู่อะค่ะเขาก็มาเล่าให้ปู่ฟัง
ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดจากอะไรบ้าง

ทำไมเสี่ยแป๊ะถึงโดนเก็บ น้องชายของปู่อะ
เขาก็เลยบอกว่าเสียแป๊ะเนี่ยทำธุรกิจมืด
ธุรกิจสีเทาตั้งแต่ค้าอาวุธเถื่อน
ค้าประเวณีแล้วก็ค้าแรงงาน

แล้วก็ไม่มีใครจะทำอะไรเสียแป๊ะได้
เขาก็เลยมีเขาเรียกตำรวจลับอะค่ะไว้คอยสืบ

เสร็จแล้วเขาก็ตามจับได้แล้วก็ช่วยเหลือ
สาวชาว ประเทศเพื่อนบ้าน
ใช่ค่ะช่วยเหลือกลับประเทศไปได้
เสร็จแล้วปู่เขาก็เลยบอกว่าในจำนวนนั้นน่ะ

ซึ่งเป็นพี่สาวของเท้าจันทร์
น้องชายของปู่ก็บอกว่าไม่แน่ใจนะ
เพราะว่าเสียแป๊ะเนี่ยเขาจะจัดการกับผู้หญิงที่หนี
หรือว่าที่ไม่ให้ความร่วมมือเนี่ยนะคะ
เอาไปเผานั่งยางอยู่ในที่ของเสียแป๊ะในอีกอำเภอหนึ่ง
เขาคิดว่าไลเนี่ยน่าจะโดนเผานั่งยางไปแล้วด้วยเช่นกัน
หลังจากนั้นก็เหตุการณ์ก็ผ่านไปค่ะ

แฟนวาก็ช่วยปู่ในการขายของต่อจนกระทั่งวันหนึ่ง
ระหว่างที่แฟนวากำลังผัดช่วยปู่ทำอะไรเนี่ย
ก็มีตำรวจเดินมามาสั่งอาหาร
แล้วแฟนวาเขาก็ด้วยความที่เขาสายตาสั้น
เขาก็ไม่เห็นนะคะว่าว่าเป็นใครระหว่างที่ผัดผัดอยู่
ตำรวจนั้นก็บอกไอ้หนูข้าวผัดห่อหนึ่งเหมือนเดิม
แฟนมันก็เลยเงยหน้าขึ้นมาคนนี้ก็ตกใจ
เพราะว่าคนที่สั่งเนี่ยหน้าตาเหมือนกับไอ้ใบ้เลย
ซึ่งไอ้ใบ้เนี่ยก็คือเป็นตำรวจปลอมตัวมา
แล้วก็มาจัดการกับเสียแป๊ะ
คือปลอมตัวฝังตัวอยู่ตรงปั๊มนั่นแหละ
ใช่ค่ะหลายปีมากเลยตั้งแต่ปสองถึงปห้า
จนกระทั่งพอเสร็จเรื่องราวของเสียแป๊ะเนี่ย
แกก็กลายมาเป็นสารวัตรอยู่ที่อำเภอนี้
สารวัตรน่ะเขาก็มาขอบคุณกับปู่
ที่ว่าเอาข้าวมาให้เขากินตั้งหลายปีเนี่ยให้ทุกคืนเลย
แล้วก็บอกว่าเขาเสียใจด้วยนะกับเท้าจันทร์

แต่ว่าเท้าจันโดนยิงตายอยู่ที่ชายแดน
ถ้าไล่ไทม์ไลน์ดีคือเท้าจันทร์กำลังจะหนีกลับได้อยู่แล้ว
แต่ปรากฏว่าโดนยิงตายก่อน

ตอนที่แฟนของคุณวาเห็นเท้าจันทร์
แสดงว่าเขามาหลังจากที่เขาเสียชีวิตไปแล้ว
และก็เขามาเพื่อที่จะบอกปู่ว่าวันที่มีประทัดอะ
เที่ยวยิงอะอย่าขายของ

คือมาบอกปู่ว่าเดี๋ยวมันจะมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น

เดี๋ยวนะคือโอ้โหคือต้องต้องบอกคุณคุณผู้ชมอย่างนี้ก่อนว่าทั้งหมดมันเป็นเรื่องเล่าที่เขาเล่าต่อต่อกันมาจะจริงไม่จริงผมว่ายกไว้อีก
หนึ่งแต่ฟังเรื่องนี้แล้วเนี่ยเฮ้ย เรากำลังมองเห็นถึง เรื่องของความเป็นจิตใจของมนุษย์นะ
ในการที่ไปทำอะไรลักษณะแบบนี้จับผู้หญิงมากักขังเพื่อไปทำอะไรก็แล้วแต่
ไปพรากลูกพรากเมียพรากพ่อพรากแม่เข้ามานะครับ
แต่ผลสุดท้ายตัวเองก็ต้องมารับกรรมในสิ่งที่ตัวเองทำเอาไว้

เดี๋ยวนะเหมือนกับที่คุณวาปูมาตั้งแต่แรกว่า
พอเคยไปที่นี่ไปเจอปั๊มร้างไปเจอทางลัด
ซึ่งมันนอกเหนือจากทางที่ทางบ้านเขาบอกว่า

เหมือนกับมันมีเหตุที่จะทำให้คุณวาได้ฟังเรื่องนี้
หลังจากนั้นตัวของคุณวาได้ผ่านไปซอยนี้อีกไหม

แล้วตอนที่เห็นปั๊มร้างหรือว่าตอนที่เดินผ่านซอยนั้นน่ะ
ลักษณะปั๊มร้างคือมันร้างแบบประหลักหักพัง
ไม่มีคนอยู่เลยแต่ว่ายังมีคนดูแลรักษา

แต่ว่ามันต้องมีคนมาถากมาอะไรอยู่

คุณผู้ชมนะครับต้องใช้ดุลยพินิษฐ์แล้วก็วิจารณญาณในการตัดสิน
ในการรับฟังด้วยเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะฮะ

ส่วนจะจริงไม่จริงผมว่าเราละไว้ในอีกบรรทัศน์หนึ่งก็แล้วกัน
คืนนี้ขอบคุณคุณวานะฮะขอบพระคุณมากเลยครับ
ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะช่วงนี้
พยายามใส่หน้ากากอนามัยเยอะแล้วก็ป้องกันตัวเองเยอะนะ
วันนี้ลาไปก่อนนะฮะเจอกันใหม่ครั้งหน้ากับสถานีผีดุของเรา
แล้วก็ฝากแชร์เป็นกำลังใจให้กับทีมงานทุกท่านด้วยนะครับ
วันนี้เราทั้งสองคนขอลาไปก่อนนะครับ
สวัสดีและราตรีสวัสดีทุกท่านด้วยครับ